ก็เป็นวันแรกนะครับที่สื่อไทยเห็นการฝึกซ้อมของเขานะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เดินทางมาถึงไทยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคม

นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์กันด้วยนะครับ
เราก็มีข้อมูลมาฝากกันด้วย ครับนะครับก็อย่างที่บอกว่า ยู เอ อี เนี่ยเดินทางมาประเทศไทยแล้วต้องบอกว่าปิดเป็นความลับทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าโรงแรมอยู่ที่ไหน ครับ
จะมีเพียงแค่ครั้งเดียวที่เขาจะมาให้สัมภาษณ์
นั่นคือการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ

ก็มาดูข้อมูลของการเล่นของทีมชาติไทยนะครับแบบติดขอบสนามเลยนะครับ
ทำละเอียดมากนะ อันนี้คือบังเอิญว่าคุณไปอยู่ด้านหลังเขา ละเอียดมาก

เพราะว่ากล้องถ่ายสดเนี่ยจับผู้ชายคนนี้อยู่แล้วอยู่ในโซนโซนสื่อ

ครับ นะครับก็มาดูวิเคราะห์เลยครับว่าการขึ้นเกมเนี่ย
แต่ละคนว่าเป็นอย่างไรขึ้นฝั่งขวากี่ครั้งขึ้นฝั่งซ้ายกี่ครั้งขนาดนี้เหมือนกัน ครับ
เขารู้เราเหมือนกันไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ก็เชื่อว่านิชิโนะก็คงเตรียมการในการรับมือไว้พอสมควรนะครับ ครับ
หมายเลขเจ็ดที่ต้องบอกว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ
ยิงไป ห้า ประตูจาก สอง เกมในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
และเขายังมีสถิติในการเจอทีมชาติไทยที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
เกมขออภัยนะครับสามเกมที่เจอกัน นะครับเขายิงไปถึงสี่ประตู นะครับ ครับ
เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นเกมที่เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบสุดท้ายแล้ว
นี่จังหวะสุดท้าย จริงๆเราจะชนะอยู่แล้วนะครับใช่ครับ

มาเสมอจังหวะนี้ครับยุคของมิรวานรายวัชนะครับ
อีกหนึ่งสตาร์ก็คือโอมันอับดุลามานะครับ
ในช่วงสองเกมแรกเนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามในช่วงท้ายนะครับ
ในช่วงครึ่งหลังช่วงยี่สิบนาทีนะครับ
เพราะว่าเขาเองก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา
แต่เชื่อว่า ในช่วงระยะเวลาการเตรียมทีมที่พอมีตรงนี้เนี่ย
ทางโอมานอดุลามานเองน่าจะฟิตแล้วก็พร้อม
แต่ก็ต้องดูว่าโค้ชจะใช้ด้วยหรือเปล่านะครับ
คือเกมล่าสุดที่เจอในยุคของรายวัฒน์ที่เสมอหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือเราปิดเขาตายนะ
แต่ว่าตอนนี้หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วเขาไม่ได้เอาลงในสอง
เกมแรกอย่างที่คุณเกือกชัยบอกก็ไม่แน่เหมือนกันว่า
เกมนี้เป็นเกมสำคัญเจอกับไทยอาจจะเอาลงเลยก็ได้ครับ
อันนี้เราดูศึกษามาจาก สอง เกมแรกที่เขาใช้ชุดนี้ทั้ง สอง เกม
นะครับในการที่เอาชนะมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาชนะอินโดนีเซีย ห้า ประตูต่อ
ศูนย์ นะครับผู้รักษาประตูมีคาริลอิซ่านะครับวัย สามสิบ ปีก็เป็นตัวเก่านะครับ
กองหลัง สี่ คนมี โมฮัมหมัดซาเล่ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นโมฮัมหมัดโอมานอัสอัตทาร์นะครับ
แล้วก็คาลิฟามูบารักเป็น สอง คู่เซนเตอร์
แบ็คซ้ายเป็นวาริดอัลบาสนะครับกัปตันทีมวัย สามสิบสี่ ปีนะครับ
กลางตัวรับนะครับมีฮัสซันอารีซามีนนี่เป็นตัวเก่งเลยนะครับ
แล้วก็อาเมดบามานะครับส่วนแนวลุก
มีคาริวอิตบาฮิมนะครับคนที่ทำประตูใส่ทีมชาติอินโดนีเซียได้นะครับ
จัสซิมยาคูปแล้วก็อารีซาเล่
ส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับอารีมัฟคุดนะครับ
หมายเลขเจ็ดที่ต้องบอกว่าเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็เน้นย้ำกันเลยนะครับว่าพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
ก็จะเริ่มเข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
จากนั้นเริ่มแข่งขันเวลาสิบเก้านาฬิกาครับ
ยิงสดจากสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
แน่นอนครับช่องทางทีวีก็ติดตามทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ